ไปดูเหตุการณ์ที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกว่าเกิดเหตุการณ์ช่างสักลายถูกไล่แทงแล้วก็ไปเสียชีวิตนะคะที่โรงพยาบาลไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เอ่อเห็นผู้ตายนะคะก็คือนายดุษฎีโฮมแพนหรือว่านายเป๊กนะคะคนนี้เป็นช่างศักดิ์ถือไม้หน้าสามข้ามถนนมากับแฟนแล้วก็เพื่อนผู้ชายอีกคนนึงเดินตรงไปตรงร้านขายลาบข้างทางเหมือนลักษณะว่าจะโทรหาใครบางคนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในกล้องเนี่ยจะเห็นผู้ชายวัยรุ่นสองคนซึ่งเป็นคู่อรินะคะเดินอยู่ฝั่งต

กู้ภัยเจ้าปู่กุดเป่ง ตอนที่มาเนี่ยนายจุษฎีดุษฎีก็นอนจมกองเลือดอยู่นะคะ หมดสติแล้วไม่มีชีพจรต้อง ซี พี อาร์ ก่อนนำส่งโรงพยาบาล แต่ว่าสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตค่ะ วันนี้ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ตายค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะกำลังมีการจัดเตรียมงานศพ นายสมภารอายุ หกสิบหก ปี ซึ่งเป็นพ่อของผู้ตาย
เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ลูกชายไปเที่ยวงานบวงสรวงเจ้าปู่ตาที่อยู่หมู่บ้านติดกัน งานใกล้จะเลิกลูกชายก็พาแฟนไปกินข้าวในตัวอำเภอโพนทองจนถึงสี่ทุ่มแฟนลูกชายเนี่ยโทรมาบอกบอกลูกชายถูกแทงอาการหนักอยู่โรงพยาบาลให้รีบเข้ามาดูพอเขาไปเนี่ยนะคะภาพที่เห็นก็คือหมอเนี่ยพยายามจะทำ ซี พี อาร์ อยู่หลายครั้งเลย นะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยหมอก็มาบอกว่าให้ทำใจค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าลูกชายเนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่องกับ อืม
ใครอยากให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วก็อยากจะถามผู้ก่อเหตุว่าโกรธเคืองอะไรถึงได้ทำกันถึงชีวิตค่ะ
นี่แหละค่ะก็ล่าสุดทางชุดสืบสวนสพโพนทองจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ไปจับกลุ่มตัวในกริต กริตยศนะคะอนันต์เอื้อ อายุสิบแปดปีนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุไปจับได้ที่บ้านพักพร้อมกับอาวุธมีดเดินป่าสปาต้าปลายแหลม
ยาวรวมด้ามแล้วก็โอ้โหสามสิบเซน คุณนัท พงศ์ โอ้โ ห
มีดด้ามนี้ล่ะค่ะเล่มนี้ล่ะค่ะเอาตัวไปสอบสวนที่สพพลทองแล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะ
หนึ่งในรุ่นน้องของผู้ก่อเหตุนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยกลุ่มผู้เสียชีวิตวิ่งเข้ามาหา รุ่นพี่ของเขานะคะ
รุ่นพี่ก็เลยชักมีดออกมาขู่แล้วเหวี่ยงปาดออกไปแบบไม่ตั้งใจคือลักษณะเหมือนป้องกันตัว
เพราะว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเอาไม้ฟาดหลายครั้งก็ไม่คิดว่าจะโดนถึงกับทำให้เขาเสียชีวิตนะคะ
สองคนนั้นเนี่ยที่ว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตนะพี่
เขาวิ่งเข้ามาหาพี่ผมก่อน
พี่ผมเลยชักมีดออกมาขู่ครับ
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะฟันคือก็คือเอาออกมาขู่ก่อนครับ

พี่ผมเลยไม่ตั้งใจฟันครับก้มหน้าแล้วแกก็ปาดไปอย่างนี้ครับ

ใช่อยากฝากขอโทษพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีขนาดนั้น
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นพี่